เอาไปดูเรื่องราวความสวยงามกันหน่อยที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
หลายคนรอคอยมานานเพราะว่าวัดแห่งนี้ก็ต้องปิดให้บริการไป
เพราะว่าเรื่องของโควิดสิบเก้าที่มันระบาดระลอกที่สอง
ที่จะพาไปนะครับอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีฮะ
โอ้โห คุณดูความสวยงาม ตอนนี้เขาเปิดให้ประชาชน ผู้มีจิตศรัทธาได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชากันแล้วนะครับอุ้ยสวยจัง โอ้สวยเออ
ค่ะเสียงคุณเหมือนมรรคทายกเหมือนกันนะ
เชิญเข้ามาเลยครับแต่ละคนแต่ละท่านนะครับปิดทองฝังลูกนิมิต
บริเวณด้านหลังวัด เข้ามาร่วมทำบุญกันได้ทุกคน
ที่บริเวณตรงนี้ครับ ให้ดูให้ดูน้องใบตองคุณชิสาอย่าเพิ่งกวนใจผม
มหาวิหารแก้วร้อยเมตร มหาวิหารแก้วร้อยเมตร เพราะในการเดินเนี่ยความยาวประมาณสักร้อยเมตร แล้วคุณจะได้เจอกับ
พระพุทธชินราชจำลอง โอ้โหสวยงามจริงนะครับ สวยมาก
รวมไปถึงสรีระสังขารหลวงพ่อฤษีลิงดำบนบุษบกทองคำ ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่สาธุชนเข้ามากราบไหว้บูชากันนะครับ
ไปถามพระครูประหลัดสมนึกเจ้าวาดวัดจันทารามหรือว่าวัดท่าสูง
ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะฮะท่านก็กล่าวว่า
ให้มีการระบาดในพื้นที่ทางวัดจึงต้องปิดศาสนสถานทุกจุด
โดยเฉพาะมหาวิหารแก้วร้อยเมตรตามคำสั่งของผู้ว่าเป็นเวลาสี่สิบวัน
เขามีข้อปฏิบัติก่อนที่จะเข้าไปสักการะด้วยนะ
ล่าสุดตอนนี้นะครับทางวัดได้เปิดศาสนสถานทุกจุดแล้วนะ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนประชาชนและนักท่องเที่ยว
ได้เข้าไปท่องเที่ยวทำบุญกราบไหว้สักการะกันแล้ว
อ้าว ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเปิดวัดนะ
สบายใจได้เลยเพราะว่าเขามีการทำความสะอาด
ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไงซะต้องขอความร่วมมือ
ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านจริงนะครับ
ต้องดูแลตัวเองล้างไม้ล้างมือ
แล้วก็เข้าไปในวัดเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัย ค่ะ
สาธุชนทุกท่านที่ไปวันนี้ก็ไปร่วมทำบุญกันได้
นะทำมงทำบุญกันจะได้มีจิตใจที่สงบสุข
กลับบ้านแล้วก็สบายจิตสบายใจ

สาธุสาธุ มากนายกค่ะห้องห้องน้ำไปทางไหน
เดี๋ยวเดินไปด้านหลังนะครับแล้วก็เดินอ้อมไปด้านหลังวัดแล้วจะเจอ

เหมาะมากเลย

ได้ได้คุณชนะรับงานเพิ่มอยู่ตอนนี้

เรื่องของวัดวาสวยก็ดีเหมือนกันนะคะ ถูกต้องค่ะ
มีโอกาสก็แวะเวียนไปเที่ยวกันได้นะคุณผู้ชม